เพียงแค่ใส่นาฬิกาเหมือนกันเนี่ยก็หาว่าไปเป็นแฟนกันซะแล้ว

แล้วอีกหนึ่งหนุ่มก็คือคุณเวียนะคะ
คุณเวียเขาเป็นแฟนกับเบลล่าอยู่แล้วเธอเข้าใจคำนี้ไหม

มันก็เลยกลายเหมือนเป็นเหมือนคู่จิ้นใช่ไหมล่ะ

นู่นนี่นั่นนะจะให้เป็นแบบเป็นนู่นนี่จิ้นกันไปมา

ฉันว่านี่นะนาฬิกาเหมือนกันเนี่ย

เป็นสปอนเซอร์นะถ้าเป็นถ้าเป็นหนูคิดอะหนูคิด มันมันไม่แปลกนะสมมุติ
อย่างอย่างสมมุติว่าผมใส่นาฬิกาแบบนี้

ไปถามเบลล่าเลยบอกว่าเออไปถามเบลล่าบอกใส่นาฬิกาเหมือนเจมส์
ว่า คนมองเบลล่าอย่างนี้บอกไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ใช่เลยค่ะ เหรอไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไปถามอืม
ตอนนี้พอไปถามอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าห่างกับเวียเหรอ
เออห่างกับเวียเหรอ แล้วก็บอกไปสนิทกับเจมส์จิเหรอ ไม่ห่าง
เปล่ายังไปกินไก่ทอดเหมือนเดิม อุ้ย ไก่ทอดไอ้นั่นนะไก่ทอดเอ่อ เดเดอะไรนะ
ชาอยู่หน้าปากซอยบ้านผม ใช่ ไม่กินเหมือนเดิม ห่างเหิงอะไร ถูก โอ้ my god. ไก่ทอดไซส์ king size
ก็เลยอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าแต่เพียงแต่ว่าแค่จิ้นกันเฉย
แล้วเขาบอกอย่างนี้จ้าแล้วบอกเห็นมีบทลดโซลดสิ
ก็นั่นมันเป็นเรื่องของการ เล่นละค ร ทำงาน การ ทำงานอะไรอย่าง นี้
ก็จูบกับคนอื่นเยอะแยะไปใช่ไหมเวลาเล่น
โยนมาที่หนูได้ไง ไม่มีอะไรเลยนี่เป็นต้น

เมื่อมาห่างกันบอกก็ไม่ได้ห่างหรอกก็เพียงแต่ว่า
ก็ไม่ได้มาคืออย่างนี้เบลล่าเขาไม่ได้พูดถึงเวียเท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวนี้
ก็เหมือนกันเธอเวลาพอมีแฟนอยู่นานไปเรื่อย
มันก็เหมือนกับแบบเออก็ชินใช่ไหมมันก็ไม่ได้พูดถึง ใช่ไหมใช่ป่ะประมาณนั้น ก็คงไม่ต้องพูดถึง
อันนี้ผมก็ใช่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแหละ
ก็เลยไม่เป็นไรแต่วันที่แบบว่าพี่เวียเลี้ยงปิดกล้องอะ
ที่ละคร แล้วเบลล่าทำไงคะ?
เบลล่าไปด้วย ไปไหมก็ต้องไปธรรมดาแหละ
แต่ว่าเวลาไปสัมภาษณ์เขาบอกเขาไม่ไป
คือพี่ม้ากำลังจะบอกว่าคือการสัมภาษณ์ระหว่างคนสองคนนี้ไม่ตรงกัน

ไปสัมภาษณ์เบลล่าเบลล่าบอกว่าตอนนี้ก็ห่าง
แต่ว่ามีคนเห็นว่าเขาออกไป
แต่พอไปสัมภาษณ์คุณเวียคุณเวียบอกว่าก็ยังปกติเหมือนเดิมนี่ครับ

ข่าวก็ไม่ได้จับประเด็นว่าอ้าวทำไมสัมภาษณ์ไม่เหมือนกัน
ก็เลยไม่ได้ข่าวไปถามเบลล่าเขาเบลล่าเขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหน้าที่ของเราแต่ละคนเนี่ย
มันขึ้นอยู่ความเหมือนกับต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ในการทำงาน
นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่ความรู้สึกการตีความของแต่ละคนด้วย
พูดตามความรู้สึกของเบลเองตอบในส่วนของเบลเอง หายใจ

ไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีต่อกัน
รู้ว่าแฟนคลับของแต่ละคนต่างรักต่างหวังดี
ไม่อยากให้จะมาแบบไม่พอใจกันเรื่องนี้
เบลหนุ่มนี่มาเต็มนะหนุ่มเนี่ย

ด้วยความที่พี่น้ำพึ่งเนี่ยไม่ได้เล่นละครมานาน

ครับผมทุกคนก็แกล้งครับ

แต่เขาก็ไม่ชินกับฉากในลักษณะแบบนี้แค่นั้น